ทางกฎหมายนะครับนักวิชาการด้านประมงยืนยันว่าการลักลอบจับปลาสวยงามในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและใกล้เคียง
มีความผิดฐานฝ่าฝืนประกาศของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ
โดยอาจารย์ทรธรรมรงนาวาสวัสดิ์รองคณบดีคณะประมง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ระบุว่าพื้นที่ดังกล่าว
ถูกกำหนดให้เป็นเขตพื้นที่มาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อม
ซึ่งก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
แม้ว่าประกาศฉบับนี้จะสิ้นสุดการบังคับใช้เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม
แต่ว่าในสมัยพลเอกดาวพงศ์รัตนสุวรรณ
ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ได้ขยายระยะเวลาเพิ่มไปอีกหนึ่งปีนะครับ
ซึ่งก็จะมีผลบังคับใช้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปีนี้
เนื่องจากยังมีความจำเป็นต้องควบคุมไปอีกระยะหนึ่ง
แม้ว่าที่ผ่านมาจะไม่มีกฎหมายให้ปลาสวยงาม
เป็นสัตว์คุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อย
แต่ว่าประกาศฉบับนี้ก็ได้กำหนดแนวเขตพื้นที่
ห้ามจับสัตว์ทะเลจำนวน เก้าสิบห้า ชนิด
ซึ่งส่วนใหญ่อาศัยตามแนวปาการังรอบเกาะภูเก็ต
โดยหากมีการลักลอบจับหรือทำให้ทรัพยากรในพื้นที่เกิดความเสียหาย
จะมีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนบาท
หรือว่าทั้งจำทั้งปรับครับ